อีกหนึ่งโปรแกรมดีนะครับในช่วงเย็นทีมวอเล็กบอลสาวไทยจะลงสนาม
นัดแรกในรายการชิงแชมป์โลกที่ญี่ปุ่นเจอกับเกาหลีใต้
ซึ่งเรานั้นถือว่าโชว์ฟอร์มเด็ดใน เอ วี ซี ครับเอาชนะเข้ามา
แต่ว่าชุดนี้เกาหลีใต้เป็นชุดใหญ่นะครับแล้วมีความเปลี่ยนแปลงแก้ไขจุดบกพร่องมา
หวังว่าจะเอาชนะไทยอย่างแน่นอนจึงไม่ใช่งานง่าย
ติดตามรายงานได้จากคุณธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลครับ
สนามที่จะใช้แข่งขันจริงในศึกวอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์โลกเป็นครั้งแรกนะครับ
โดยยังเน้นการฝึกซ้อมไปที่ระบบทีมครับ
โค้ชด่วนดันัยศรีวัชระเมธากุลผู้ฝึกสอน เน้นให้นักกีฬาปรับความเคยชินกับสภาพสนาม
เนื่องจากมีเวลาฝึกซ้อมน้อยเพียงหนึ่งชั่วโมงจึงต้องสร้างประโยชน์ให้มากที่สุด
ส่วนคู่แข่งนัดแรกที่จะพบกับเกาหลีใต้โค้ชด่วนมองว่าเกาหลีใต้เป็นทีมที่ดีอยู่แล้ว
และมีผู้เล่นที่ดี แต่ว่าไทยจะต้องป้องกันให้มากที่สุด
โดยเฉพาะเรื่องของการโต้กลับไทยต้องทำให้แน่นอนขึ้น
ขณะที่บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีโค้ชด่วนบอกว่า

เพราะเมื่อวานนี้ยังไม่สามารถลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้
คงคงยากนะครับต้องต้องให้เขาเรียนรู้เรื่องของกล้ามเนื้อก่อนนะครับ
ถ้าเล่นได้แต่เจ็บมาก็ไม่คุ้มนะครับ
ถามว่าเล่นได้ไหมใจนักกีฬาทุกคนอยากเล่นนะครับ
แต่ว่าสำคัญที่สุดต้องให้เขาเรียนรู้กระบวนการเข้าเชื่อมต่อกับทักษะก่อนนะครับ
เพราะว่าทักษะเนี่ยมีส่วนสำคัญในเรื่องของการเล่นมาก
พอเคลื่อนที่มากกล้ามเนื้อก็จะทำงานมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ส่วนความพร้อมของตัวของน้องเองเนี่ยเราจะใช้เป็นบางจังหวะนะครับ

สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะลงแข่งขันศึกชิงแชมป์โลก
รอบแรกกลุ่มซีนัดแรกพบเกาหลีใต้
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีตามเวลาประเทศไทย
ธนรัตน์ เฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเมืองโกเบประเทศญี่ปุ่น